คือมันมีข่าวว่าเราจะหยุด ผลิตส้วมซึม นี่

เขาก็จะมานำเข้าจากเมืองไทยไปขาย
พม่าก็เลยกลัวว่าอ้าวต่อไปเนี้ยเมืองไทยเลิกผลิตแล้วสิจะทำยังไงดี ไม่ผลิตเอง พม่าเขาไม่ผลิตเอง ทุกอย่างเขามารับจากเมืองไทยหมดแต่คราวนี้ประเด็นที่ว่าทำไม

คหนึ่งระบบประปาเขายังไม่พอพี่เขายังต้องใช้เป็นระบบในในในหลาย
ซึ่งโอเคแหละในตัวเมืองย่างกุ้งหรืออะไรเนี่ยมันเจริญอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ พ่อค้าชาวพม่านะคุณผู้ชมครับเขาก็เลยแห่เข้ามาซื้อ ส้ว มาเหมาเลยส้วมนั่งยองๆเนี่ย ส้วมซึมเนี่ยเอาไปตุนเอาไว้จะ ไปกันขนาดนี้เลยว่ะ เหมา เหมา ไปตุน

อย่างถ้าเป็นมันดาเลพุกกามหรืออะไร

แต่ว่าของเราเราก็จะเลิกเหรอคะ?

เขาบอกจะเลิกเนื่องจากความต้องการทางตลาดมันน้อยลง

จริงแล้วการนั่งซ่วมยองเนี่ย ทำให้ทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้ดีมากกว่านั่ง อันตราย

ถ้าเกิดจะให้ถ่ายดีเนี่ยเราต้องเอาเก้าอี้มาวาง

ใช่ค่ะให้เข่าสูงขึ้นมาเท่าพุงเรา
เพราะลำไส้ของเราเนี่ยนะฮะมันจะทำแบบเหมือนกับตั้งฉาก
แต่ทำไมเธอมีความรู้แต่สุขภาพเธอเหมือนคนใกล้ตายล่ะ

ก็คือทำให้แบบว่าเหมือนลำไส้แล้วก็แบบท่วงท่าของมันเนี่ยมันลงไปพอดีเลย

ขาต้องขึ้นมาเหยียบหาซื้อเก้าอี้มาวางก็ได้

วันนี้เขาบอกปัญหาใหญ่ของคนไทยเลยคือหนึ่ง

กัญชัยเป็นไหม เป็น กัญชัยต้องสวนตูดนะเธอ กัญชัยต้องเอาอียาสวนตูดสวนน่ะ เป็นดิ ผม ไม่สวนไม่สวนไม่สวน ไม่สวนแล้ว
กับมันกองละคร เมื่อก่อนเรียกหนุ่มยูนิซัน อือเองไม่ได้ ไม่กิน เมื่อก่อนเชื่อไหมอันนี้บาปบุญนะ

เคยใช้ยาสวนเนี่ยนะสวนสวนสวนก้นนะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทิ้งเด็กแถวบ้านหยิบไปบีบเล่น
กันใหญ่เลย ไอ้ไอ้ไอ้สีส้มๆอะ ไอ้เออไอ้ไอ้เขียวเขียวพี่เขียวบีบปุ๊บปุ๊บน้ำพุ่งมา ดี เอ้าเธอเคยให้ฉันดูสีส้มๆที่ ไปถ่าย ละครกัน มันมี แบบหลายสี